เป่าปีคากุฏิ

พฤติกรรมของพระสงฆ์

รัวเป่าปี่ให้กับเด็กหนุ่ม

อาจจะเป็นลูกศิษย์หรือจะเป็นเป็นเด็กหนุ่มหรือจะเป็นเนร
เพราะว่าพระดำเนี่ยเขาอุปการะคนหนุ่มไว้สามคน
เป็นเนรซะสองเป็นคนหนุ่มซะหนึ่งคนฮะ
เลยไม่รู้ว่าในคลิปเนี่ยที่โดนรัวเป่าปี

เนรมาบอกคือความมันแตก
เนรมาบอกครู ว่าในตอนที่กลับมาจำวัดเนี่ย เจอพระดำ ค่ะ อ่า
ทำอย่างนี้กระทำอนาจารย์ทุกวันทุกวันทุกวันมันไม่ไหวอะ
เขาอุปการะก็จริงแต่ไม่ใช่ของเล่น
ที่จะมาเล่นแบบนี้ตลอดเวลาทำไม่ได้
มันผิดกฎหมายดังนั้นพระดำก็เลย
ดังนั้นคนในวัดพระในวัดก็เลยมีมติ
ให้พระดำต้องศึกศึกแล้วออกไปจากพื้นที่เลย
พระดำประกาศตอนนู้นนะนะว่าจะไม่ยอมศึก

เดี๋ยวฟังจากท่านเจ้าอาวาสฮะ
แล้วท่านเจ้าวาดบอกตอนก่อนที่พระดำจะออกไปนะ

ขู่อาฆาตอีกต่างหาก ถ้ากู โอ้โห

แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าพระดำเนี่ย
ใช้ชีวิตอยู่ที่วัดไหนและชีวิตความเป็นอยู่

แต่ทำแบบนี้ศาสนาเสื่อมเต็มฮะ